สามีหรือภรรยาประชดกันเอง

อันนี้เลยพี่เบิร์ตเรื่องไม่เป็นเรื่องเลยฮะ

นี่แหละครับร้อนถึงกู้ภัยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดครับ

แกบาดเจ็บเป็นแผลชะกันที่หัวเลย

ไม่งั้นเห็นเลือดอาบเต็มตัวเลย

แผลที่เห็นเนี่ยแค่เธอเผลอไปเดินชนเสาสาราริมทางก็เท่านั้นเอง
เหตุการณ์หน่อยครับเป็นยังไงมาไงพี่ พอดีหนูเดินกับ
แฟน เดินแล้วหนูก็ไม่ได้มองหนูเดินไปชนเสาอะค่ะ ใช่ค่ะพอดีแฟนหนูก็หัวแตกหนูก็ไม่ได้ดูหนูก็เดินเกาะแขนแฟน เดินชนเสาเหรอจริงเหรอ คุณผู้ชมฟัง
พี่สมพรเมื่อสักครู่จำเอาไว้ดีๆทดไว้ก่อนนะทดไว้ก่อนนะมาฟัง
พลเมืองดีครับพลเมืองดีพลเมืองดีเล่าว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นจัง
หวะที่เธอขับรถออกมาจากโลตัสสาขาตราดครับก็ไป
เจอพี่สมพรกับสามียืนทะเลาะกันอยู่ยืน

พลเมืองดีก็เลยโทรแจ้งตำรวจครับ
ไปฟังพลเมืองดีหน่อยฮะ เนี่ยพี่ผู้ชายอะพอเขาตั้งหลักได้อะเขาก็ตบพี่ผู้หญิงที่เขาจะตกน้ำกันอะพี่นึกออกปะเขาก็ตบแล้วก็ต่อยอีกทีนึง ใช่ แต่เออเหมือนระหว่างทางที่เขาเดินมาเขาถ่ายเขาถ่ายไว้หรือเปล่าไม่รู้นะหรือเขาวิดีโอคอลกับใครหนูไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย ใช่เขาทะเลาะกัน ต่อยผู้หญิง อ๋อเขาทะเลาะกันถูกต้องไหม เขาแย่งอะไรกัน
นี่ฝั่งพลเมืองดีบอกว่าเห็นทั้งคู่ทะเลาะกัน
ทีนี้มาฟังมาฟังสามีบ้าง

หัวเขาไปชนฝาเก๊ะท้ายรถจนหัวแตก
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพตราด

จึงจะเข้ารับการรักษาที่หัวได้
โดยค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิด

บอกเฮ้ยทำไมต้องจ่ายเพิ่มอีกอะ

กำลังจะเดินกลับไปที่สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดตราดครับ
จู่ภรรยาประชดเฉยเลย
เดินไปขวางกลางถนนเลยครับครับ

แต่ภรรยายังไม่หยุดภรรยาเอาหัวไปโขกกับเสาของสารา

ผมก็ห้ามเขาแล้วเขาไม่ฟัง
ผมก็แค่นิสัยคนนะนะ

เขาก็ตบผมคืนแล้วผมก็เดินหนีเขา
ตอนนั้นยังไม่เอาหัวไปโขก
คุณผู้ชมฟังทั้งสามคนนะเล่าไม่เหมือนกันสักคน

ฝั่งภรรยาบอกไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน

แต่ฝั่งสามีเนี่ยบอกว่า
ก็พยายามห้ามแล้วพยายามดึงแล้วเขาหันมาตบหน้าผมด้วยซ้ำ
อืมแถมเดินเอาหัวไปโขกอีกค่ะส่วนพลเมืองดีบอก
ก็เห็นทั้งคู่ทะเลาะกันนะ เออ เออ ฮะเอาช่วงนี้